คุณผู้ชมคะข่าวนี้มาคุณทั้งสองคนต้องช่วยดิฉันร้องเพลงนี้กันหน่อยแล้วแหละ
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากเจอรักทำไมต้องปิด
นี่ไม่ได้จะเล่าข่าวยายาแต่กำลังจะเล่าข่าวขวัญอุสามณีคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยสาวขวัญเองเขาไม่ยอมเปิดเผยเรื่องแฟนสักทีนึงนะ
ตัวก็ยอมรับว่ามีหนุ่มคนใหม่แล้วนะคะ
มางานล่าสุดเมื่อวานนี้ขวัญบอกว่ายังให้รายละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้จริง

เพราะว่านางถือเคล็ดต้องปิดเงียบเรื่องความลับตามที่หมอดูบอก

ซึ่งระหว่างที่สัมภาษณ์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเธอเนี่ย
ก็เรียกหมอดูมายืนยันด้วยเลย
ว่าพูดเรื่องนี้เนี่ยมันจริงนะ

ซุบซิบคุณผู้ชมหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะคุณหมอท่านนี้ชื่อว่าคุณหมอเทมส์
ดูเรื่องไพ่ทาโร่และใช้จิตสัมผัส
คือไม่ต้องทราบวันเดือนปีเกิดก็สามารถทำนายเรื่องราวของคนคนนั้นได้เลยนะสุดปัง
ซึ่งขวัญเองก็เชื่อที่คุณหมอเตือนเอาไว้
ก็เลยไม่ขอเปิดตัวเรื่องหนุ่มคนใหม่อะไรแบบนี้นะคะ
ก็ไม่ว่าพี่นักข่าวจะพยายามถามไปทางไหนก็ตาม
นางไม่หลงทางเลยไม่มีหลุดแม้แต่นิดเดียว
ในเมื่อขวัญตอบคำถามไม่ได้ก็ให้หมอดูตอบเองเลยละกัน

ที่บอกว่าเป็นคนไม่ให้เราบอกสื่อก็ต้องไปถามคนนี้

คือจริงๆน้องควรจะเขาเรียกว่าอะไรดวงเขาจะต้องแบบเงียบ
จะจะดีกว่าเวลาพอเปิดทีไรมันชอบมีอะไร

ไม่รู้ว่าคนไหนเพราะว่าทุกอย่าง ทุกอย่าง

ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีผลประโยชน์อะไรอะไรอย่างนี้
ไม่ได้อยู่ในงานแต่อยู่ในใจขวัญ